ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
วันนี้มีงานสำคัญเกิดขึ้นนะครับคือการยกเสาเอกพระเมรุมาตรครับ
ในงานถวายพระเภิงพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้ถูกยกขึ้นแล้วในวันนี้นะครับ
ตามมหัฒนมเริกเวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวันทินีศรีเคนรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้ถือสายสูตรยกเสาเอกขึ้นตั้งตรง
ก็ได้ใช้น็อตจำนวน แปดสิบเก้า ตัวค่ะ ยึดเสาเอกเข้ากับฐานโครงเสา
เพื่อให้เสามีความมั่นคงและก็แข็งแรงสามารถรับแรงลมได้ค่ะ
พิธีบวงสรวงการก่อสร้างยกเสาเอกพระเมรุมาตรงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
โดยเสาเอกพระเมลุมาตรขนาดความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร น้ำหนัก สิบเก้า ตัน
ได้ยกขึ้นตามมหัทโนฤกษ์เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีที่ผ่านมา โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะกรรมการการ
จัดงานพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการกรมศิลปากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีนะคะ
ซึ่งนับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ประธานกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรเป็นประธานในการจุดธูปเทียน
เครื่องบวงสวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พระมหาครูราชพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานครูฝ่ายพราหมณ์
จากนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ประธานในพิธีเป็นผู้ส่งน้ำปิดทองและผูกผ้าแพร่สามสี
ที่เสาเอกพระเมรุมาตรและถือเสาสูตรและถือสายสูตรนะคะยกเสาเอกพระเมรุมาตรขึ้น
จากนั้นก็ได้ใช้น็อตจำนวน แปดสิบเก้า ตัว
เพื่อยึดเสาเอกเข้ากับฐานโครงเสานะคะเพื่อให้เสาเอกตั้งตรงและก็มีความแข็งแรงและ รับแรง
หลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้โปรยข้าวตอกดอกไม้
และวางพวงมาลัยที่โคนเสาเอกพระเมรุมาตร
คณะนาตสินสำนักสังคีบ
กรมศิลปากรได้รำบวงสรวงจำนวน เก้า คู่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้กรวดน้ำ
ถวายเป็นพระราชกุศลเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
กำหนดเลิกพิธีบวงสวงการก่อสร้าง
และยกเสาเอกพระเมรุมาตรเป็นมหัฒโนเลิก
ซึ่งหมายถึงเป็นเลิกใหญ่ใช้ในการประกอบ

ซึ่งพิธียกเสาเอกพระเมลุมาตรนี้
เป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบทอดตามวัตถุประสงค์เดิม
เป็นการประกอบพิธีมงคลในพระพุทธศาสนา
และพิธีพามนะคะเพื่อเป็นการบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพยดาอาลักษณ์ในบริเวณท้องสนามหลวง
งานพิธีนั้นก็จะเป็นอนัตสัญญาณ
ให้นายช่างทั้งปวงได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล

เราจะได้ถ่ายทอดวิทยาการทั้งปวง
ด้วยความประณีตและงดงาม
นั้นในพิธีวันนี้คือการเริ่มต้นงาน
เพราะฉะนั้นการยกเสาพระเมรุ
ขึ้นเนี้ยก็เป็นการขึ้นโครงสร้างแล้ว
การสร้างพระเมรุมาตรนะคะสำหรับ
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์
เป็นพระราชพิธีที่สืบเนื่องมา
เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นประธานของอาคารทั้งปวง
ที่ต้องสร้างสารขึ้นอย่างปรานีตงดงามสมพระเกียรติยศ
ตามแบบแผนของสถาปัตยกรรมไทยค่ะ
การสร้างพระเมรุมาตรนะคะก็ได้ยึดตามหลักความเชื่อ
แล้วก็ตามโบราณราชประเพณีค่ะ
เชื่อกันว่าพระเมรุมาตรนะคะเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศอย่างหนึ่ง
ของพระมหากษัตริย์ในการถวายพระเพลิงพระบรมศพด้วยค่ะ
วันทินีศรีเคน รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ